ไปดูกิจกรรมของหน่วยงานต่างบ้าง
ตำรวจจราจรเขาใช้วิธีในการส่งมอบความรักกันด้วย ค่ะ
ส่งมอบความรักทำเก๋แจกกุหลาบแทนใบสั่งนะครับ

อันนี้เป็นจังหวัดที่ตำรวจที่จังหวัดสกลนคร
ส่วนโรงพยาบาลค่ายพิชัยดับหักที่จังหวัดอุตราดิษฐ
เขาก็มอบดอกกุหลาบให้ผู้ป่วยแล้วก็ญาติรับเทศกาลวันวาเลนไทยเหมือนกัน
ให้ชื่นอกชื่นใจให้เป็นกำลังใจนี่ช่อใหญ่เลยนะครับ
ผู้ป่วยและญาติต่างดีใจได้รับมอบดอกไม้ดอกกุหลาบ
และน้ำดื่มในโอกาสวันวาเลนไทย
จากเจ้าหน้าที่ชายหญิงโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตราดิษฐ์
แต่งกายเรียนแบบนางฟ้าคิวปิดใช่ไหม
โอ้โหมาแบบเต็มเลยนะปีกใหญ่มากนะฮะ
ก็มาแจกจ่ายกันนะครับสำหรับดอกกุหลาบแบบนี้นะครับ
โดยมีพันเอกสมัยขำพันธ์ผู้มนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก
ทักทายผู้ป่วยและก็ญาติอย่างเป็นกันเอง

บอกแล้วความรักไม่จำกัดเฉพาะคำว่าแฟนนะครับ
ส่วนตำรวจจราจรเมืองสกลนครตั้งด่านมอบดอกกุหลาบ สามร้อย ดอก
นี่ดูคุณพี่มาชุดเต็มนะแต่ถือดอกกุหลาบหวานนะฮะ
แล้วก็มอบลูกอมรูปหัวใจให้ผู้ขับขี่รถยนต์ที่สัญจร
บริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านธาตุนาเวงอำเภอเมืองสกลนคร
ก็เน้นเป็นการตักเตือนแล้วก็มอบดอกกุหลาบ
แทนการออกใบสั่งหวังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อประชาชนด้วยนะครับ
ขณะที่ร้อยตำรวจตรีหญิงกรยาสุคลธรรมาน
รองสารวัตรจราจรเมืองสมุทรสาคร
ก็ได้นำดอกไม้และสติ๊กเกอร์รูปหัวใจ
แจกให้คณะครูผู้ปกครองและนักเรียน
โรงเรียนอนุบาลสมุทรสาครก่อนวันวาเลนไทยนะฮะ

ให้ผู้ปกครองและเด็กเป็นอย่างมากเลยนะครับ

คุณสืบสกุลผู้ที่ต่างจังหวัดไปแล้วเนี่ยนะคะ
บริเวณที่กรุงเทพบ้างอนุสวรีประชาธิปไตย

อย่างเช่นรองผู้กำกับจราจรสถานีตำรวจนครบาลสำราญราช

แล้วก็มาพร้อมกับจ่าตุ๊กหรือว่ารถตุ๊กสายตรวจนี่แหละค่ะ
อำนวยความสะดวกด้านการจราจร
คือถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลง

เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาก็มีหลากหลายวิธีการ

กรุงเทพหลายพื้นที่จัดนะมีที่ไหนบ้าง

แน่คือศรีลมถนนคนเดินจะมีกิจกรรมกันด้วยนะคะ